วันนี้หกโมงเย็นห้ามพลาดกับรายการ
น้องใหม่แกะกล่องทางไทยรัฐทีวีกับรายการ

นี่พบกับสองพิธีกรสุดฮอตของเรา
พี่เอชายานี่เจ้าเก่าเจ้าเดิม
และพี่เบ้นพรชิตากับบทบาทพิธีกร
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ไทยรัฐทีวีเปิดโรงรับจำนำจ้า
เพียงแค่คุณนำเอาข้าวของเครื่องใช้มาจำนำกับเรา
ไม่ว่าจะใหม่หรือว่าของเก่าเก็บ

เรารับจำนำทุกอย่างราคาดี
ไม่มีดอกเบี้ยมีแต่ได้กับได้

กับป้าเล็กเตาเผาจากเพชรบุรี
ชีวิตลำบากแถมยังห่วงลูกชายที่สติไม่ดี
กลัวว่าถ้าเกิดว่าป้าเป็นอะไรเนี่ยจะไม่มีใครดูแลลูก
ป้าเล็กเนี่ยนำเอาของรักของห่วง
อย่างไอ้ไข่วัดเจดีมาจำนำค่ะ

แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมชมคลิปนี้ค่ะ
ช่วงที่พี่เบ้นพิธีกรของเราเนี่ยให้พี่มิ๊กแวะเอาของเล่นลูกที่บ้าน
มาให้หลานของป้าเล็กแขกรับเชิญเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ

เบ้นเนี่ยทั้งรักแล้วก็เอ็นดูเด็กตามภาษาคุณแม่เนาะ
แล้วก็อยากฝึกให้ลูกได้แบ่งปันคนอื่นด้วย
พี่เอชายาพิธีกรคู่เห็นภาพแล้วก็แซวตลอดนะคะ
จากความน่ารักของพี่เบ้นก็ต้องชื่นชมในความน่ารักของคุณมิกสามีด้วยนะคุณผู้ชม
พอพี่เบ้นเอ่ยปากปุ๊บนี่พี่มิ๊กรีบเอาของเล่นมาให้เลย
เรื่องราวนอกจอยังยิ้มได้ขนาดนี้
รับประกันเลยว่าในรายการเกมรับจำนำมีแต่ความสุขแจกไม่อั้นแน่นอน

หากคุณมีเรื่องร้อนใจหรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบของใกล้ตัวมาจำนำที่เวทีนี้ราคาดีดี
ไม่มีดอกเบี้ยในเกมรับจำนำ
ทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นออกอากาศวันนี้วันแรกนะคะ

ไทยรัฐทีวีของเรายาวไปเลยค่ะ